ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูที่จังหวัดสมุทรสาคร
จังหวัดสมุทรสาครเป็นจังหวัดเดียวที่เป็นพื้นที่สีแดงนะคะ
คือล่าสุดเนี่ยช่วงกลางวันมันมีปัญหาอยู่นิดหนึ่ง
คือมีรายงานข่าวว่าที่บริเวณรอบมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ
วิทยาเขตสมุทรสาครเนี่ยค่ะมีคนมารวมตัวกันเป็นร้อยคนคุณผู้ชมค่ะ
นี่ค่ะชาวบ้านในพื้นที่เขาคัดค้านการทำโรงพยาบาลสนามที่บริเวณนี้
อ๋อเพราะว่าจุดนี้ต้องมี
ใช่ค่ะเพราะว่าคนติดเชื้อโควิดสิบเก้าเยอะก็ต้องมีโรงพยาบาลสนาม
แต่ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้มันเหมือนกับว่าเอาโรคโควิดสิบเก้าไปวางเอาไว้กลางชุมชน
เพราะตรงนี้คนอยู่เป็นหมื่นมีเด็กด้วยมีอะไรด้วย
ชาวบ้านเขาเลยไม่พอใจก็เลยออกมารวมตัวกันแบบนี้นะคะ
เมื่อช่วงเที่ยงเที่ยงนะคะก็มีเจ้าหน้าที่มาเจรจาแล้วค่ะ
อยู่ในพื้นที่หมู่สามตำบลบางย่าแพรกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ตัวแทนภาครัฐที่มาคุยมาเจรจาก็คือ
หลัดจังหวัดสมุทรสาครนะคะนายอาวุธวิเชียนฉาย
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาคร
หลัดอาวุโสอำเภอเมืองสมุทรสาคร
ก็มาคุยกับประชาชนนะคะมาฟังข้อกังวลใจ
มาฟังความต้องการของพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ

ตัวแทนชาวบ้านเขาบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือเขาไม่อยากให้มีโรงพยาบาลสนามตรงนี้
เพราะตรงนี้คนอยู่กันเป็นหมื่นเป็นพื้นที่ชุมชนนะคะ
มีเด็กเล็กด้วยมีสถานศึกษาด้วย
มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมีสถานที่สำคัญหลายแห่ง

มันเหมือนกับว่าเอาโควิดสิบเก้ามาไว้กลางชุมชน
ชาวบ้านเขามองว่ามันไม่ควรหรือเปล่า
เพราะไม่มีใครรับประกันความปลอดภัย
กลัวว่าโรคมันจะกระจาย
กลัวว่าถ้าผู้ป่วยหลบหนีจะเกิดอะไรขึ้น
ก็ชาวบ้านเขากังวลใจหลายอย่าง
ค่ะ ครับ
ชุมชนเนี่ยเขาก็ ไม่ได้ครับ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
นี่นะคะคือความไม่พอใจของชาวบ้านในพื้นที่นะคะ

ถ้าไม่ให้ตั้งโรงพยาบาลสนามตรงนี้เนี่ย
ชาวบ้านมองว่าทางออกควรจะเป็นยังไง

ชาวบ้านเขาบอกว่าไปไว้ที่อื่นได้ไหมล่ะ

เช่นไปทำเรือประมงที่เป็นเรือที่ปลดระวังแล้ว
ให้ไปเป็นโรงพยาบาลสนามเลยได้ไหม
คือไปอยู่ในไปอยู่ใช่ใช่ได้ไหม

อยากจะให้ทางจังหวัดสมุทรสาครลองหารือกันใหม่หน่อย
ว่าพื้นที่อื่นได้ไหมที่ปลอดภัยมากกว่านี้นะคะ
ชาวบ้านเขาก็ยังคงรวมตัวกันแบบนี้ค่ะ

เขาก็กลัวว่าถ้าเกิดสลายตัวกันไปเนี่ย
กลัวว่าเจ้าหน้าที่ยังคงยืนยันจะทำโรงพยาบาลสนามตรงนี้
กลัวว่าจะเคลื่อนย้ายอุปกรณ์
เคลื่อนย้ายเตียงนำตัวผู้ป่วยเข้ามา
จนสุดท้ายเนี่ยนะคะรถของเจ้าหน้าที่เป็นรถทหารนะคะ
คือถอยร่นไปก่อนยอมถอยให้ก่อนนะคะ
นี่ค่ะรถคันนี้ก็ลดความตึงเครียดจากสถานการณ์นี้ค่ะ

รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาคร
ก็ไปควบคุมสถานการณ์ด้วยตัวเอง

เดี๋ยวจะไปหารือกันกับทางคณะกรรมการโรคติดต่อ
แล้วจะมาส่งข่าวให้ประชาชนรับทราบ
นี่คือบรรยากาศการเจรจาการคุยกันนะคะ

ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครบอกว่า

ผลออกมาน่าจะเป็นไปในทางที่ดีน่าจะเป็นที่พอใจของชาวบ้านล่ะค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ที่บริเวณสวนน้ำพันท้ายนรสิง
ตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปก็เพราะได้ข้อมูลมาว่า
ทางจังหวัดจะทำโรงพยาบาลสนาม

ซึ่งสวนน้ำพันท้ายนรสิงห์ตรงนี้ค่ะ
เขาปิดทำการไปนานแล้วนะคะก็เลยโล่งว่างแบบนี้ค่ะ

จินตราสมอินอายุสี่สิบแปดปี

อยู่ตรงกันข้ามกับสวนน้ำตรงนี้เลย ครับ
นางจินตราบอกว่าแล้ว

ตอนนี้เนี่ยผลกระทบก็เยอะอยู่แล้ว
กุ้งปูเนี่ยขายไม่ได้เลยคนก็พานรังเกียจอาหารทะเลไปแล้ว
เนี่ยตรงกันข้ามกันแบบนี้เห็นไหมคะใกล้กันด้วย
เจ้าของร้านเขาเลยบอกว่าโอ้โหถ้าตรงนี้เป็นโรงพยาบาลสนาม
ร้านเขาก็แยกกันไปใหญ่เลยนะใครจะมานั่งกินอาหารที่ร้านเขา
ชาวบ้านที่อยู่แถวสวนน้ำตรงนี้เขาก็จะได้รับผลกระทบไปด้วย
เพราะว่าตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าหยุดซื้อปูกุ้งจนถึงวันที่สามมกราคมปีหน้า
ถ้าสร้างโรงพยาบาลสนามตรงนี้โอ้โหยาวแน่ยาวแน่ตรงนี้
เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งในพื้นที่ค่ะนายสิทธิชัยเขาอยู่ในพื้นที่
เขาก็บอกเหมือนกันนะคะว่าคือการสร้างโรงพยาบาลสนามในแต่ละพื้นที่ค่ะ
ต้องไปดูว่าคนเขาเยอะไหมชุมชนมีประชาชนเยอะมากน้อยขนาดไหน
เพราะเขาก็ กังวล ใจ เหมือนกับเอา โรคโควิด สิบเก้า ไปไว้ใกล้กับ ประชาชน มากยิ่งขึ้น เห็นรัฐก็ ประกาศประชุม เพลิงว่า คนติด ที่ไหนก็ให้ ให้กักตัว เราเราก็กลัวค่ะ อืม เพราะเราอยู่ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมพี่ใช่ มันก็ผลกระทบหลายๆอย่างตอนนี้กุ้งปูเราก็ยังขายไม่ได้เลย คนก็พานรังเกียจของทะเลสมุทรสาครไปเรียบร้อยแล้ว อ๋อ ไม่เห็น
ด้วยไม่มีใครเขาเห็นด้วยหรอกตรงนี้ใครใครเขาก็ไม่ชอบเอามาย้ายมาเหมือนเอาโรคย้ายมาด้วย ดังนั้นถามว่าแล้วณตอนนี้โรงพยาบาลสนามในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครมีตรงไหนนะคะ
จุดแบบนี้ค่ะก็คือที่ตลาดกลางกุ้งตำบลมหาชัยอำเภอเมืองนะคะ

ตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครห้าร้อยเตียงนะคะ
ระยะทางห่างกันก็ประมาณสิบเก้ากิโลแบบนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมครับก็ต้องไปดูตรงนี้ด้วยนะครับ
วันนี้เราไปดูมานะครับจุดที่เป็นไข่แดงจุดศูนย์กลางการระบาดรอบใหม่ตรงนี้นะฮะ
ตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาครวันนี้ก็ยังปิดพื้นที่อยู่นะครับ
นี่เป็นมาตรการเข้มข้นนะครับตรงจุดนี้นะครับ
เป็นจุดที่ต้องกักตัวแรงงานชาวต่างชาตินะครับ
แล้วก็ผู้ที่อาศัยในตลาดกลางกุ้งด้วยนะครับ
วันนี้ยังกันพื้นที่ไม่ให้มีการเข้าออกโดยเด็ดขาดนะครับ
รั้วลวดหนามกั้นเป็นแนวยาวนะฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ
นี่เป็นภาพของวันนี้เลยนะฮะมีเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาทำงานนะครับ
มีตำรวจจากสพเมืองสมุทรสาครนะครับ
มีทหารมาคอยเฝ้าดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
มีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อค่ะนะฮะ
เพื่อทำความสะอาดพื้นที่ก็ทำแบบนี้ต่อเนื่องหลายวันแล้วนะครับ
ตำรวจได้มาตั้งเต็นท์เพื่อตั้งจุดการทำงานสำรวจและลงทะเบียนในระบบ

บริเวณนี้มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามด้วยนะครับ
ตอนนี้จัดตั้งแล้วสามสิบเตียง นะฮะเพื่อรองรับผู้ป่วยนะครับ
พื้นที่ตรงนี้ก็เลยไปดูบรรยากาศมาฝากท่านหน่อยนะครับ

ส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าพอพูดถึงสมุทรสาคร ค่ะ
เรื่องของกุ้งใช่ไหมเรื่องของมหาชัยคนก็จะโอ้โหหวาดกลัว